พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับฝากเตือนกันหน่อยเพราะว่า
เรื่องของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับไปแล้วจอดยังที่หมาย กุญแจ
อย่าลืมถ้าลืมเผลอเรอนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ
โอ้ขโมยขโจรมิจฉาชีพเขาก็จะใช้จังหวะนี้ขโมยรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ
ดูกันไปเรื่อยนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่บริเวณตลาดผลไม้เนินสูงถนนสุขุมวิทตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
สังเกตให้ดีผู้ชายที่ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ยคนนี้นี่แหละครับ
ทำทีเดินไปที่บริเวณหน้าร้านท่าทางดูมีพิรุษมองซ้ายมองขวาด้วยนะ
เดินไปเดินมาเหมือนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจากนั้นครับ อาศัยจังหวะ
ขึ้นไปขับขี่บนรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่จอดอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ทำทีทำท่าแล้วขึ้นไปจอดเลย ค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะรถคันนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงห้าเก้าหนึ่งจันทบุรีคันนี้ฮะ
ขึ้นคล่อมเสร็จป๊าบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ หายไปเลย โอ้โหดูง่ายมากเลยนะ
ตาร์ทเครื่องแล้วก็ไถไปเลยครับคุณผู้ชมครับผู้เสียหายก็คือคุณแอมอายุยี่สิบห้าปี
ได้มาเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะพร้อมกับเล่าให้เราฟังว่าเหตุเกิดในช่วงเวลาประมาณสักสิบนาฬิกาของวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ก็สิบโมงแล้วอะสายๆอะครับตัวเธอเองอะจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าร้านแต่ดันลืม ก็คือเสียบกุญแจรถค้างเอาไว้
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราเองก็มาฝากเตือนกันนะครับว่าใช้ชีวิตต้องระมัดระวังจริงต้องมีสติ
จอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้อย่าลืมจริงอย่างแรก
กุญแจรถ เอาติดตัวไปด้วยนะครับ ดับเครื่องแล้วเอาลงไปด้วยนะครับหลังจากนี้ครับค่ะ สำคัญ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็รับแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีกับคนที่ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไปอย่างแน่นอนครับ